เช้ามืดที่ผ่านมานะคะรถบรรทุกส่งของร้านสะดวกซื้อ
เขาออกไปทำงานตามปกติใช้เส้นทางเดิมก็คือถนนเอกชัยฝั่งขาเข้าตัวเมืองสมุทรสาคร
แต่เช้ามืดครั้งล่าสุดที่ผ่านมามันไม่ปกติมันไม่ดื่มเหมือนเดิมนะคะ
มีคนร้ายแอบอยู่ข้างทางปลาหินใส่กระจกหน้ารถ
เขาบอกว่าเขาตั้งสติได้เป็นอย่างดีไม่หักหลบลงข้างทางจนก่อให้เกิดอุบัติเหตุ
และอีกหนึ่งเคราะห์ดีอย่างหนึ่งก็คือก้อนหินที่ปลาน่ะ
มันไม่ได้พุ่งเข้ามาในตัวรถจนถูกเขาได้รับอันตราย

ยังแต่ว่าก็มีเศษกระจกถูกเขาอยู่เหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสี่ครึ่งค่ะถนนสายเอกชัยฝั่งขาเข้า
ตัวเมืองสมุทรสาครอำเภอเมือง
หลังเกิดเหตุนายปานทองปรีวิไลอายุห้าสิบสามปี
เป็นคนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์สี่ล้อขนาดใหญ่
โทรศัพท์แจ้งตำรวจค่ะแล้วก็ยืนรออยู่ในจุดเกิดเหตุกับพันรยา

แต่ว่าอาการยังตกใจอยู่เลยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้เอารถไปรับสินค้า
จากนั้นขับมาส่งตามสาขาต่าง
บนถนนเอกชัยตามปกติ
พอส่งสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กำลังจะขับรถกลับบ้านในตัวเมืองมหาชัยนะคะ
ซึ่งใช้เส้นทางนี้ทุกวัน
แต่วันนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งจุดนี้เขาบอกว่าลักษณะมันมืดแล้วมันก็เปลี่ยว

จู่ค่ะมีก้อนหินมาจากไหนไม่รู้
โดนกระจกหน้ารถเสียงดังตู้ม

แต่สังเกตเห็นว่ามีเศษกระจก
กระจายมาใส่ตัวเต็มไปหมดเลย
ครั้งจะจอดรถลงไปดูทันทีก็ไม่กล้า

ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่เขาตั้งใจจะมาดักปล้น
จอดรถปุ๊บเขามาปล้นได้เลยนะ
ไม่กล้าค่ะก็เลยขับรถต่อไปอีกสักระยะนะคะ
จนมาถึงบริเวณที่มีแสงไฟส่องสว่าง
และมีผู้คนอยู่ข้างทางบ้านช่วงนั้น

เห็นว่าที่ด้านหน้าของรถถูกปลาด้วยก้อนหิน
เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของวัยรุ่นป่วนเมือง
หรือว่าพวกมิจฉาชีพที่มาดักรอปล้นเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงคนขับรถตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ

ครับผมอยู่ตรงตรงตรงทางนั้นไม่มีมอไซค์แต่ข้างในน่ะมันจะมีคน อืม
เขาบอกว่าตอนที่พอถูกปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เขาชะลอรถเขาสังเกตเห็นเหมือนกันว่า
ตรงพุ่มไม้ข้างทางเนี่ยมันสลัวเนี่ย
เห็นลักษณะคนวิ่ง ตะคุ่มตะคุ่มอย่างนี้
น่าจะเป็นวัยรุ่นที่มาแกล้งเนี่ยนะคะ
จากการตรวจสอบสภาพรถตรงกลางด้านบนของกระจกหน้ารถ
มีรอยถูกของแข็งขนาดไม่ใหญ่นักนะครับ

เพราะดีที่วัตถุที่ใช้ป่าไม่ทะลุเข้ามาถึงด้านใน
จนถูกคนขับหรือว่าคนที่นั่งข้างมาด้วยก็คือภรรยานั่นแหละนะคะ
เบื้องต้นตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุรวบรวมหลักฐานไว้ก่อน
และจะตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดระแวกที่เกิดเหตุ
เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้อย่างแรกเลยจะต้องตั้งสติ
เพราะว่าตั้งสติไม่ได้เดี๋ยวหักหลบไง
อย่างนี้เนี่ยมันจะป้องกันกันยังไงดี
จะต้องแบบให้มีไฟส่องสว่างทุกจุดเลยไหม
เพราะว่าเกิดบ่อยครั้งมากเรื่องของปลาหินใส่กระจกหน้ารถเนี่ยนะคะ